ช่วงนี้กระแสข่าวโซเชียลเนี่ยมันเยอะซะเหลือเกินสำหรับเมียหลวงทวงสิทธิ์
หลายคนติดตามข่าวกันอยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีคุณสามีอยู่แล้ว
ถ้าเกิดว่ากลัวคนอื่นจะมาใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งกับตัว
ไม่ได้นะเราต้องเปิดตัวประกาศให้ชัดเจนค่ะ
อย่างกับภรรยาสาวคนสวยของพี่ตั๊กบริบูรณ์คุณเอลซี่
บอกเลยว่าบ้านไหนที่มีคุณสามีมีคุณหลัวทั้งหลายนี่นะคะประกาศไปเลยใบสำคัญการสมรสจำเป็น
ดูถ้าจะถือไปอย่างเดียวเนี่ยเผื่ออ่านกันไม่ชัด
แปะป้ายใหญ่แบบนี้กันเลยนะฮะนี่โห
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าผลงานทะเบียนสมรสถูกปริ้นลงสติ๊กเกอร์ใบใหญ่แปะราข้างรถคู่ใจคือฝีมือใคร
ดูหน้าพี่ตั๊กบริบูรณ์ช่วงนี้ดูเหมือนจะเศร้าหมองนะ
ตัดภาพมาที่หน้าภรรยา ดูที่มือ แฮปปี้ กุมกันหนักมาก
ชัดเจนคุณเอลซี่ยิ้มแป้นมากเลยส่วนคุณตั๊กอย่างที่บอกไปยิ้มแห้ง
พร้อมกับแคปชั่นว่าแคปชั่นไม่มีอารมณ์ก็เช่นกัน
โอ้โหโดนเมียโดนเมียแสดงสิทธิ์ขนาดนี้นะคุณผู้ชมนะเพื่อนในวงการก็เข้ามาขำกันยกใหญ่เลยค่ะ
บอกว่านี่มันพ่อบ้านใจกล้าชัดเลยคือจะไปไหนต่อจากนี้ให้รู้เลยว่า
ฉันมีเมียแล้วชัดเจนกันไป ส่วนอีกคนนึงค่ะโอ้โหปล่อยผ่านไม่ได้เหมือนกันนะคะ
แอฟคนสวยแห่งแชร์ข่าวสาวสตรองของเราค่ะดูคุณค่ะแม่แอฟเขาโพสต์ภาพนี้อันนี้
ซี่ปลดกระดุมนิดหน่อยนะคะแล้วมุมนี้บอกเลยมุมมหาชนคนไทยรัฐ
ขอโทษค่ะแม่แอฟค่ะหนูมองลึกไปจริงๆขอโทษจริง มุมนี้คือมุมบันไดหนีไฟของออฟฟิศเรา
แอฟถ่ายซื้อปุ๊บบอกเลยว่าแพง รูปอะเด็ดมากแต่แคปชั่นเด็ดกว่า คือ
แคปชั่นแม่แอฟบอกว่าเป็นแค่คนในจอทำไงหนอถึงจะเป็นคนในใจ
มุมนี้เราก็ถ่ายบ่อยนะมุมนี้เราก็ถ่ายบ่อยนะ เออ ลองตั้งแคปชั่นแบบแม่แอฟ ไม่อยากเป็นแล้วคนในจอ อยากรอเธอที่เป็นคนในใจ อยากเป็น
แต่ว่าเธอคนนั้นต้องไม่มีไม่มีแบบเมียมาก่อนนะเออ ต้องไม่มีเมียมาก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้เจอหน้าใครนะไม่ต้องถามชื่อแล้วมีทะเบียนสมรสป่ะคะ
แบบนั้นดีกว่านะก็ถือว่าเป็นสีสันกันไปคุณผู้ชม